ท้ายเบรกนี้ด้วยความเคลื่อนไหวในแวดวงบันเทิงกันบ้างนะคะ
โดยเฉพาะล่าสุดเรื่องของอาการของคุณดอนจมูกบานนะคะ

เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาทีมแพทย์โรงพยาบาลบางพลี
จังหวัดสมุทรประการพร้อมด้วยนายธนภพเพียรเกตวิทย์

ร่วมกันแถลงข่าวถึงอาการป่วยของศิลปินตลกชื่อดัง
หลังเข้ารับการรักษาตัวด้วยโรคมะเร็งตับ
ตั้งแต่วันที่ สามสิบ พฤษภาคมที่ผ่านมา
พบว่าอาการโดยรวมของคนไข้ตอนนี้ถือว่าตอบสนองดีขึ้น
สามารถลืมตาและตอบโต้ได้เป็นระยะ

แต่ยังคงต้องเฝ้าระวังในเรื่องของเลือด
เพราะกลไกการแข็งตัวของเลือดยังมีปัญหา
อีกทั้งวันนี้พบว่าเกล็ดเลือดยังอยู่ในระดับต่ำกว่าปกติ
แต่ไม่มีภาวะเลือดออกในระบบทางเดินอาหารแล้ว
โดยรวมถือว่าดีขึ้นจากวันแรกที่ผู้ป่วยเข้ารับการรักษา
และหากผู้ป่วยฟื้นตัวและแข็งแรงมากกว่านี้
ก็อาจจะพิจารณาให้ย้ายออกจากห้องไอซียู
มารักษาตัวที่ห้องพักฟื้นแทน
ฟังผลการรักษาบิดาจากแพทย์ในวันนี้
ครอบครัวรู้สึกคลายความกังวลและสบายใจขึ้น

จากแพทย์จะให้การรักษาอย่างเต็มที่แล้ว
ส่วนหนึ่งชื่อว่ามาจากผลบุญที่บิดาได้ทำไว้ก่อนหน้านี้

เวลาเรียกบิดาจะลืมตาขึ้นและพยายามจะพูดคุย
หรือยกขาเพื่อเปลี่ยนอิริยาบถด้วย
ขณะที่ตลอดทั้งวันยังคงมีแฟนคลับ
ทยอยเดินทางมาเยี่ยมอาการป่วยของดอนจมูกบานอย่างต่อเนื่องค่ะ